คุณตาคนหนึ่งนะฮะอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
ก็ขับรถตระเวนไปแล้วก็ขายต้นไม้ สามต้นสองร้อยบาท
แต่ว่าต้นไม้ที่ขายมันคือต้นกัญชา
ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ถามว่าคุณตา
ทำไมถึงเอาต้นกัญชามาขายมันขายไม่ได้มันผิดกฎหมาย
ตาบอกก่อนหน้านี้ตาก็ไปลงทะเบียนไว้แล้ว
เข้าใจผิดนึกว่าปลูกได้ขายได้
ตำรวจก็ต้องชี้แจงกันต่อไปบอกว่ามันต้องปลูกทางการแพทย์เท่านั้น
อะไรอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไอ้ที่ให้ลงทะเบียนเนี่ย
มันก็ต้องทำตามกฎทำตามระเบียบนะคุณตา

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลำปางคดีนี้ตำรวจสพงที่ลำปาง
เข้าจับกลุ่มนายสกลขออภัยนายสกุลทิสิงอายุ เจ็ดสิบห้า ปี
ขณะที่ขับรถกระบะนำต้นกัญชาที่ปลูกไว้ในกระถาง
จอดขายอยู่ที่ลานจอดรถหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ที่ตำบลหลวงใต้อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
ก็เหมือนลักษณะของการเปิดท้ายขายของทั่วไปเลยคุณ
จากการเข้าไปตรวจค้นสามารถยึดต้นกัญชาที่อยู่ในรถ

ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะได้ขยายผลติดตามไปตรวจยึดต้นกัญชา
ที่บ้านของคุณตาที่อำเภองาวได้เพิ่มอีก
รวมต้นกัญชาที่ยึดได้ทั้งหมดไม่น้อยนะคุณ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้น
โอ้โหคุณตาเปิดท้ายจริงจังเลยแหละ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลำปางบอกว่า
ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากสายนะครับ
ว่าผู้ต้องหาบรายนี้ได้นำต้นกัญชาไปขายบริเวณดังกล่าว
ก็เลยนำกำลังตำรวจและฝ่ายปกครองเข้ามาตรวจสอบ
พบผู้ต้องหานำต้นกัญชามาขายจริงตามที่ได้รับแจ้งไว้
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสาภาพว่าได้นำต้นกัญชามาขาย สาม ต้น สองร้อย บาท
ก่อนหน้านี้ได้ลงทะเบียนขอปลูกต้นกัญชากับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไว้
จำนวนสามต้นก่อนจะคุมตัวพร้อมของกลางมาสอบปากคำที่โรงพัก
สาเหตุตำรวจบอกว่าอาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดหรือไม่นั้น
ตำรวจต้องสอบปากคำให้แน่ชัดซะก่อนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มันต้องฟังทั้งคำพูด
แล้วก็ทั้งหลักฐานทั้งหมดยึดได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ต้นเนี่ยเข้าใจผิดตั้งใจปลูกตั้งใจขายหรือเปล่านะครับ ได้ได้ประกาศแล้วว่าการ ทำหรือผลิตกัญชาเนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของทางการ
นะครับไม่ใช่ว่า ชาวบ้านจะสามารถไปปลูกเองผลิตเองได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ยังเป็นความผิดตามกฎหมายอยู่นะครับก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับประชาชนทั่วไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย การดำเนินการในเรื่องของกัญชาที่จะนำมาเป็น ยารักษาโรคเนี่ย
ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของ ทางการ ของรัฐนะครับ
มีการจำกัด จำกัดเขตการปลูกนะครับมีการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด
ผู้การลำปางก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วครับ
ผลิตและจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทห้าหรือว่ากัญชาโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เตือนประชาชนแล้วครับว่าการปลูกกัญชานั้น
จะต้องมีการขออนุญาตก่อนและควบคุมโดยหน่วยงานภาครัฐ
อย่าได้กระทำในลักษณะดังกล่าวแบบนี้อีก
เพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย
เรื่องของการขออนุญาตปลูกกัญชามันต้องศึกษาให้ดีเลยนะ

ขณะพวกเราเองศึกษาเยอะแล้วบางครั้งเราเอ๊ะมันยังไง
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเบื้องต้นนะตอนนี้ยังไม่ถูกกฎหมาย
ไม่ว่าจะด้วยประการทั้งปวงจะขายจะซื้อจะเสพ
ไม่ได้นะคะไม่ได้เด็ดขาดนะคะ